ติดตามต่อเนื่องนะคะสำหรับข่าวที่เกิดขึ้น
และเป็นที่สนใจของประชาชนเอาเฉพาะวันนี้ก็คือ
เหตุระเบิดป่วนเมืองก็คือพื้นที่กรุงเทพมหานคร
และพื้นที่จังหวัดนนทบุรีนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ

ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา ห้า จุดที่เราพูดไปเนี่ยมีจุดไหนกันบ้างนะคะ
จุดแรกเกิดขึ้นหกนาฬิกาค่ะ
บริเวณพุ่มไม้หน้าอาคารบีภายในศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะจังหวัดนนทบุรีนะคะ
จุดที่ปรากฏในภาพจะเห็นว่าเป็นพุ่มไม้นะ
และหลังจากนั้นพอเกิดระเบิดขึ้นจะเห็นเศษดินอยู่บริเวณรอบพุ่มไม้นะคะ
ว่าเกิดขึ้นหกนาฬิกาค่ะคือเกิดขึ้นครั้งแรกหนึ่ง สองติดต่อกันเลยนะคะ
และหลังจากนั้นเว้นระยะอีกสักพักหนึ่งเกิดระเบิดอีกหนึ่งครั้งรวมจุดนี้จุดเดียวค่ะ
ระเบิดเกิดขึ้นถึงสามครั้ง
เป็นระเบิดแสวงเครื่องและอยู่ระหว่างการเก็บกู้อีกหนึ่งลูก
ข้ามไปจุดที่สองค่ะแปดนาฬิกาสามสิบนาที
เกิดเสียงดังคล้ายกับคล้ายกับระเบิดสองครั้ง
ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าช่องนนทรี
หลังจากเกิดเหตุตำรวจรีบเข้าไปตรวจสอบนะคะ

จุดแรกคือพงหญ้าใต้บันไดทางขึ้น
จุดนี้ก็คือเป็นทางขึ้นขึ้นลงของประตูสามนะคะ
พบเศษดินกระเด็นเกลื่อนฟุตบาท
และบริเวณหน้าอาคารมหานคร
เจ้าหน้าที่กลุ่มงานเก็บกู้และตรวจสอบวัตถุระเบิด

เพราะว่าจุดนี้หน้าอาคารมหานครก็เกิดระเบิดขึ้น
เบื้องต้นมีผู้บาดเจ็บสองคน
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลจุลาลงกร

ใช้ถนนช่วงที่เกิดระเบิดได้รับความเสียหายไปหนึ่งคัน
เพื่อตรวจสอบเหตุและไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง
เข้าไปในบริเวณที่เกิดเหตุนี้ค่ะ

นายโชคชัยประสงค์สรรอายุ สี่สิบแปด ปี
เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างที่เขาเห็นเหตุการณ์นี่แหละค่ะ
เขาเล่าบอกว่าได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดสองครั้ง
เสียงมันดังสนั่นจนทำให้เขาหูอื้อเลย
ตอนแรกนึกว่าหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิด

ก็เลยพบว่าอ้าวนี่มันเหตุระเบิดจริงนี่นะนะคะ

คิดว่า จะเป็นไฟช็อตหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าประมาณนี้ แต่เรามานึกดีๆแล้วมันไม่ใช่อะไฟช็อตมันไม่ดังขนาดนั้น ส่วนจุดที่สามค่ะคุณผู้ชมช่วงประมาณ แปดนาฬิกาห้าสิบนาที

มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองคนนะคะ
ซึ่งก็เป็นพนักงานรักษาความสะอาดเขตสวนหลวง
เจ้าหน้าที่ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลสิรินทรค่ะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นขณะผู้บาดเจ็บกำลังทำความสะอาด

เบื้องต้นพบวัตถุต้องสงสัย
คล้ายระเบิดปิงปองนะคะที่จุดนี้จุดที่สาม
ค่ะซึ่งระเบิดจากจุดนี้ค่อนข้างแตกต่างจากจุดอื่นนะคะ

ไปเจอปืนปากกาและมีดซุกซ่อนอยู่บริเวณใกล้เคียงด้วยค่ะ
มาต่อที่จุดที่สี่นะคะเก้านาฬิกาค่ะ
เกิดเสียงดังคล้ายระเบิดขึ้น
สระบัวหน้าอาคารกองบัญชาการกองทัพไทย
ในศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
จุดนี้จะเห็นว่ากระถางบัวแตกกระจาย
แต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
จุดที่ห้าเวลาไล่เลี่ยกันเลยค่ะ
เกิดเสียงระเบิดบริเวณหน้าป้าย
หน้าป้ายเลยนะจุดนี้นะใต้ป้ายเลยนะคะ
ของสำนักงานประหลัดกระทรวงกลาโหม
ถนนศรีสมานตำบลบ้านใหม่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
ความรุนแรงทำให้พงหญ้าหน้าป้ายราบเป็นวงกว้าง
จุดนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
นี่คือห้าจุดทั้งหมดที่เกิดเหตุระเบิดขึ้น

จนถึงเวลาประมาณเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
และจากเรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกกำทรอุ่ยเจริญรอง
ผู้บังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ หนึ่งเก้า
เป็นระเบิดแสวงเครื่องแบบหน่วงเวลาหรือตั้งเวลา
ทุกจุดเนี่ยระเบิดจะพบเศษเล็กๆซึ่งมีลักษณะเป็นลูกเหล็ก
หรือที่เขาเรียกว่าลูกปลาย
รัศมีการทำลายนะคะ สิบถึงสิบห้า เมตร
ทั้งสี่จุดนะคะย้ำว่าไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
และที่บริเวณด้านหน้าตึกมหานคร
จากรายงานพบว่าเป็นระเบิดชนิดเดียวกัน
ก็คือแสวงเครื่องนะคะเป็นชนิดเดียวกันกับที่พบที่ศูนย์ราชการค่ะ
ส่วนเหตุระเบิดบริเวณซอยพระรามเก้า
ตำรวจบอกว่าอาจจะนะอาจจะไม่มีความเกี่ยวข้องกับจุดอื่น
เพราะว่าชนิดระเบิดเนี่ย มันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกัน
แต่ว่ามีคนเจ็บสองคนที่จุดนี้นะคะ
ส่วนเหตุการณ์ที่ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ตอนนี้ก็ยังเป็นการตรวจสอบอยู่นะคะ
ว่ามีความเชื่อมโยงกับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นห้าจุดวันนี้
หรือเปล่าก็คือเหตุมีคนร้าย
ลอบวางวัตถุต้องสงสัยที่บริเวณหน้าป้ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วงเย็นวันนี้
พอวางเสร็จเรียบร้อยหลบหนีไป
หลังจากเกิดเหตุค่ะภาพกล้องวงจรปิดเชื่อมโยงจุดต่าง
และเห็นหน้าผู้ก่อเหตุค่อนข้างชัดเจนนะคะ
นี่เป็นภาพบริเวณหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เห็นว่าผู้ชายคนนี้เดี๋ยวสักพักจะนั่งลง
แล้วเอาวัตถุต้องสงสัยซุกเข้าไป
บริเวณนั้นก็คือใต้ป้ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนี่แหละตามไปค่ะ
จับกลุ่มคนร้ายได้มีสองคนนะคะ
ชื่อว่านายลูไอแซงแงอายุยี่สิบสามปี
และนายวิวดันมาหะอายุยี่สิบแปดปีเป็นผู้ต้องสงสัย
ไปตามจับกลุ่มได้บนรถบัสเป็นรถโดยสารบขศ.
ขณะที่จะเข้าจุดตรวจปฐมพรถนนถนนเพชรเกษมตำบลวังไผ่อำเภอเมืองชุมพรค่ะ
การจับกลุ่มสืบเนื่องมาจากตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิด

พบผู้ก่อเหตุสองคนเข้ามากันสองคนนะ
คนแรกคนแรกไม่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิดจุดนี้นะ
แต่ว่าเขาทำหน้าที่เป็นคนดูต้นทาง
ส่วนอีกหนึ่งคนที่เจอในกล้องวงจรปิด
ปรากฏภาพในกล้องวงจรปิดสวมเสื้อสีเหลืองเนี่ย
หลังก่อเหตุเดินไปพบกับคนแรกที่ทำหน้าที่ดูต้นทาง
ผู้ต้องหาขออภัยนะคะผู้ต้องสงสัยทั้งสองคนเข้าไปเปลี่ยนชุด
เป็นการอำพรางสายตาเจ้าหน้าที่
และต่อมาทั้งสองคนค่ะเปลี่ยนชุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว

เรียกแท็กซี่คันแรกไปลงบริเวณสวนจตุจักร

หลังจากนั้นเปลี่ยนคันค่ะขึ้นคันใหม่
หลังจากนั้นสองคนค่ะเปลี่ยนชุดอีกครั้ง

เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยซื้อตัวโดยสารรถ

กระทั่งมาถูกจับกลุ่มที่จุดตรวจแห่งหนึ่งในจังหวัดชุมพรนะคะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวนหาความเชื่อมโยง
เหตุระเบิดทั้งหมดที่เกิดขึ้น

ที่เป็นวัตถุต้องสงสัยที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ทีนี้วันนี้นะคะนอกจากระเบิดห้าจุด
ซึ่งเกิดขึ้นช่วงเช้าจนถึงช่วงสายแล้ว
มีรายงานเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะ
คือช่วงเที่ยงสิบสองนาฬิกาแปดนาที
พบวัตถุวัตถุต้องสงสัยเพิ่มเติมนะคะ
ลักษณะเป็นกล่องสีดำขนาดสามคูณสามนิ้ว
เจ้าหน้าที่การประชาชนออกจากพื้นที่และอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะคะ
และหลังจากนั้นค่ะบ่ายสามครึ่งสิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
ที่ท่าเรือยอดพิมารเขตพระนคร
มีคนไปพบกระเป๋าสะพายสีดำเป็นวัตถุต้องสงสัย
วางอยู่ที่บริเวณท่าเรือยอดพิมารเลยนะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะคะไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
กู้ภัยภูเขาทองและเจ้าหน้าที่ตำรวจ
กำลังเข้าไปตรวจสอบพื้นที่
ด้วยการกันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่
และตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมด้วยค่ะ

อันนี้ข้อมูลครอบคลุมทั้งหมดนะคะ

แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันก็มีข่าวลวงข่าวปล่อย
เพราะฉะนั้นก่อนแชร์อะไรก็ต้องเช็คข่าว

คือเหตุการณ์มันยังจะเรียกว่ายังไม่นิ่งซะทีเดียว
มันก็จะมีการปล่อยข่าวแปลกออกมาด้วย

ระบุว่าเหตุระเบิดหลายจุดในกรุงเทพมหานคร
ลักษณะของระเบิดเนี่ยถ้าดูไปแล้วมันคล้ายๆกับเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อย
เขาบอกว่าลักษณะน่าจะเป็นฝีมือของคนกลุ่มเดิม
ขณะที่นายกรัฐมนตรีค่ะ ประนามผู้ก่อเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
แล้วก็แน่นอนว่าสั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ
โดยพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีทวิตข้อความค่ะ
ประนามผู้ที่ก่อเหตุวางระเบิดหลายจุดในกรุงเทพมหานคร
โดยกล่าวว่าขอประนามผู้ที่อยู่เบื้องหลังการสร้างสถานการณ์
ที่ทำลายความสงบสุขและภาพลักษณ์ของประเทศ
โดยสั่งการให้เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยประชาชน
รวมทั้งผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยเร่งด่วนค่ะ

เอกประยุทธ์ก็เดินทางมาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ
หรือกตรที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สีหน้าค่อนข้างที่จะเคร่งขรึมเลยนะคะ
ในฐานะเป็นรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรก็บอกว่า
ฝ่ายความมั่นคงเนี่ยมีการแจ้งเตือนมาระยะหนึ่งแล้วค่ะ
ก็ได้ประสานงานทั้งกอรมนเหล่าทัพตำรวจสำนักข่าวกรองแห่งชาติ
แต่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดในช่วงนี้ หลังจากเกิดเหตุที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เมื่อวานนี้แล้วเนี่ยนะคะ นายกรัฐมนตรีมีการโทรศัพท์สายตรงไปยัง
บตรและผบเหล่าทัพให้ดูแลสถานการณ์ด้วย
เพราะกังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์ในจุดที่สองและสามตามมาค่ะ
ผู้บัญชาการทหารบกยังตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะ บอกว่าลักษณะเหตุการณ์รูปแบบการก่อเหตุเนี่ย
มันคล้ายกับเหตุการณ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ซึ่งเป็นกลุ่มคนกลุ่มเดิมแนวคิดเดิม
จากสำนักเดิมที่เคยระเบิดป้อมตำรวจหลายจุด
ก็ถือว่าเป็นสิ่งบอกเหตุว่าอาจจะมีครั้งต่อไปเกิดขึ้นอีกค่ะ
แต่ขอให้ประชาชนมั่นใจนะคะว่านายกและฝ่ายความมั่นคง
สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ สิ่งที่เป็นห่วงคือ
จะมีฝ่ายการเมืองหรือผู้ที่ไม่หวังดีต่อประเทศเนี่ย
มาใส่ความว่าฝ่ายความมั่นคงก่อเรื่องแบบนี้ขึ้นเองหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวก็จะมีการบิดเบือนข่าวสารกันอีก ส่วนทางด้าน
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
ก็ต้องดูแลพื้นที่สำคัญทั้งหมดเลยค่ะ
ให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์เอง
ตอนนี้ก็เห็นแล้วชัดเจนนะคะว่าผู้ก่อเหตุตั้งใจสร้างสถานการณ์
แต่ยังไม่สามารถประเมินได้ว่าเกิดจากกลุ่มไหน
เพราะว่าไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมานานแล้ว
ขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานก่อน
พร้อมปฏิเสธที่จะตอบคำถามค่ะ
ว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวยงกับเรื่องของสถานการณ์การเมืองด้วยหรือไม่นะคะ
ฟังเสียงของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหน่อยค่ะ ก็จะต้องก็สร้างสถานการณ์แน่นอนนะ ตอนนี้มันมีแรงมันมีแรงจูงใจอะไรที่จะต้องมาก่อนในช่วงนี้หรือว่าคอสชเพิ่งหมดไปก็เลยมาทำ ไม่รู้เหมือนกันขอขอเวลาขอเวลาให้

ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ก็บอกว่าตอนนี้ฝ่ายความมั่นคงได้ประสานกับทางกรุงเทพมหานคร

ให้ดูบุคคลและวัสดุต้องสงสัย
พร้อมยืนยันกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุนั้นสามารถใช้ได้ทุกตัวนะคะ
ซึ่งก็จะมีการเชื่อมโยงข้อมูลมาที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ของกรทม.
ศูนย์นี้จะทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ส่วนพันตำรวจเอกวัชรวีธรรมเสมาผู้กำกับการสี่กองบังคับการตำรวจสันติบาลสาม
ซึ่งรับผิดชอบพื้นที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
บอกว่าตอนนี้สั่งการเพิ่มเติมเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำประตูแต่ละป้อมของทำเนียบรัฐบาล
สำรวจและตรวจสอบพื้นที่ของตัวเอง
ให้สังเกตบุคคลที่ผ่านไปมาว่าจะมีการนำสิ่งของมาวางไหม

ขณะเดียวกันช่วงกลางคืนต้องมีการเพิ่มรถสายตรวจตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
จะตรวจตราโดยรอบธรรมเนียบรัฐบาล
โดยมีชุดปฏิบัติการทั้งในเครื่องแบบแล้วก็นอกเครื่องแบบเลยนะคะ

ทางสถานีตำรวจนครบาลประชาชื่น
ก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่จำนวนนึงมาดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่
ขณะเดียวกันก็จะนำอุปกรณ์ตรวจหาวัตถุอันตรายมา
ตรวจสอบบริเวณพื้นที่โดยรอบด้วย
ส่วนทางด้านของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทยนะคะ
เรียกร้องไปถึงผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
ให้เร่งหาตัวผู้ดำเนินการมาลงโทษโดยเร็วที่สุด
ส่วนจะมีเป้าหมายเกี่ยวข้องการเมืองหรือไม่
เนื่องจากคอสชเพิ่งหมดอำนาจ
รวมทั้งอำนาจในการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ด้วยนั้น
คุณหญิงสุดารัฐบอกว่าก็คงคาดเดาไม่ได้
แต่ต้องมีการหวังผลสร้างสถานการณ์อย่างหนึ่งอย่างใดแน่นอนนะคะ
แล้วก็คิดว่าคงมีคนได้ประโยชน์จากการกระทำแบบนี้
แต่คนที่เสียประโยชน์ก็คือพี่น้องประชาชนค่ะ

สื่อต่างชาติเขาก็เกาะติดสถานการณ์
แล้วก็มีการประเมินว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า
เพราะช่วงนี้มันมีเจ้าหน้าที่อาวุโส

ที่มาร่วมประชุมรัฐมนตรีอาเซียนด้วย ค่ะ

ค่ะนอกจากเกี่ยวกับเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ
ตำรวจพยายามเชื่อมโยงด้วยนะคะ
เหตุไฟไหม้เกิดขึ้นที่ตลาดประตูน้ำ
ช่วงตีห้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะสี่จุดด้วยกัน

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปพบวัตถุ
ในสี่จุดที่เกิดเหตุเพลิงไหม้
ถ้านับสี่จุดไปรวมกับช่วงระเบิด

และยังมีเกี่ยวกับการพบวัตถุต้องสงสัย
เพิ่มเติมอีกสองจุดช่วงเที่ยงจนถึงช่วงบ่ายวันนี้ด้วยนะคะ

ทุกช่วงข่าวจากทางไทยรัฐเลยนะคะ